ท่านผู้ชมครับผมก็เห็นคลิปในการทำอาหงอาหารรีวงรีวิวเมนูแปลกมาหลายอย่าง
เอาแค่ในบ้านเรานะต่างประเทศไม่นับนะครับ
อย่างกินพวกของสดจะเป็นเนื้อเป็นตับอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ไอ้ของสดที่เขากินเนี่ยมันคือไก่สด ไก่สดสดเลยนะ
ซึ่งมันกินไม่ได้หรอกไก่สดอะใช่ไหม แต่มันแปลกพิษดารยิ่งไปกว่ากินไก่สดไก่ดิบ
เป็นยังไงไปดูนะฮะ
หยาบ หยาบติ เอาสิละลูดเลยเนาะลูดคำหนึ่งเลยเนาะ อะมา มา มา มาอืมมา มา มาใส่ระเบิดแล้ว

อืม อืม เอาอีกอยู่ใส่ละอู้หุ่นหุ่นหุ่นหุ่นหุ่น
พุ่นพุ่นพุ่นเอาห้างนี่แล้วกันเอาออกมาออกละ
ออกมา ออกมา ออกมา ออกมา ออกมา ออกมา
ออกมาครับออกมาเอาหลายๆเนี่ยมัน หลายๆมาหลายๆมา หลายๆมา อืม นะ
เอาไปแห่รังมดแดง มดแดงมันก็วิ่งเข้าใส่แล้วก็กินเข้าไป ค่ะ

มดแดงรังมดแดงไข่มดแดงเนี่ยอันนี้เขาทานกันมันจะออกรสเปรี้ยว
ก็ทานได้แหละนะฮะแต่ไก่ดิบไก่สดอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ก็เยอะนั่นแหละคือตอนนี้ปลาเข้าไปหลักล้านวิวอะนะฮะแต่กินแบบนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
คือไม่ใช่แค่ฉีกไก่สดสดแบบนี้นะฮะ คือมันมีคลิปที่ใช้มีดเฉือนเนื้อไก่ดิบเนี่ย
แล้วก็ทำเหมือนเดิมอะนะ อันนี้ไก่นะ ไก่สดทั้งฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็เฉือนเนื้อไก่สด ค่ะ
เป็นซาซิมิไก่อย่างนี้หรอคะ แหม
ของบางอย่างมันก็ดิบได้นะคุณโรสลิน บางอย่างมันก็ดิบไม่ได้นะ ใช่ค่ะ
อันนี้เฉือนนี่เฉือนเฉือนเนื้อเห็นไหมห้ามลอกเลียนแบบนะครับท่านผู้ชมครับ
เราเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวท่านรอนะครับ ค่ะ
นักวิชาการที่เราไปถามมาเนี่ยมันกินได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
มดแดงมันจะวิ่งเข้าใส่ เขาก็เขาก็กินเข้าไปก็กินทั้งตัวมดแดงด้วย นะ อ๋อเนี่ยค่ะ มาครับ
นอกจากไก่ดิบกับมดแดงนะ มีปลานินสด ปลาช่อนสด
มดแดงสดสดจากรังอันนี้ก็มีนะฮะคือไม่ได้กินเนื้อปลาสดกับวาซาบิเหมือนญี่ปุ่นนะครับ
แบบ เอาเอามดแดงอะนะ ดูนะฮะดูดูพวกปลาหน่อย
คำต่อไปเลย โอ้ย คุณน่ะ ลงมา อืม

คุณมา มา ออกมา มาแม่ อืม
ฟินอีหลี อย่าไปเลียนแบบเด้อ ความแซ่บ
มีกินปลาคอ คอสดสด
ฟังอาจารย์เจตหน่อยไหม ดีค่ะ นี่นะคะ คือหลายคนก็ตั้งคำถามนะคุณภาคภูมิว่ามันทานได้จริงหรือเปล่านะคะ มันกินปลาคอ ครับ
รองศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ท่านวิเคราะห์เลย วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของชายคนดังกล่าวนี้นะคะ
บอกว่าไอ้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นการแสดงออกคล้ายกับเป็นว่าเหมือนว่าจะมีการโชว์ปฏิหารแสดงอิทธิฤทธิ์ในเชิงของความรุนแรงทั้งการกินเนื้อสัตว์ดิบ
การให้มดแดงเนี่ยไต่ไปตามร่างกายขณะกินนะแล้วแสดงออกเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้ตัวเองดูเหนือคนธรรมดาทั่วไปอาจารย์บอกแบบนี้นะคะ
ที่เป็นเนื้อสัตว์ดิบเนี่ยก็ไม่ควรกินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวดิบเนื้อไก่ดิบเนื้อหมูดิบเนี่ยเราก็มีโรคของมันอยู่ในส่วนของไก่ดิบเนี่ยครับเราก็จะเตือนกันมาตลอดว่ามีเชื้อโรคหลายๆตัวที่อันตรายเชื้อตัวที่สำคัญที่สุดชื่อชื่อซาโมเน
โอ้โหปลาดิบจริงๆอะไรอย่างนั้นใช่ไหมของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันจะเป็นเฉพาะเป็นบางชนิดอะ ใช่ ใช่อย่างแซลมอนอย่างเงี้ยทานได้นะคะเอ่อพวกไก่ดิบเนื้อดิบพวกนี้มันจะมีเชื้อโรคที่ชื่อว่าซัลโมเนลล่านะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ยอันตราย
ประกอบกับมดแดงเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคที่อยู่ในธรรมชาติปะปนอยู่นะคะ
การให้มดแดงไต่ไปตามเนื้อดิบอาจจะเป็นการสร้างรสชาติ
เพราะในตัวมดแดงอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมคะ
อาจารย์บอกว่ามันมีกรดที่ชื่อว่ากรดฟอร์มิตอยู่นะฮะ
นี่แหละจะเป็นสารที่ไปกลบความคาวของไก่สดหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้กินดิบแบบนี้ใช่ไหมฮะเขาต้องไปปรุงอาหารก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ต้องยอมรับว่าคนดูเยอะใช่ด้วยความแปลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ด้วยความสยดสยองหรือว่าจะดูแล้วเกิดความรู้สึกแบบไหนก็ว่ากันไป
คือยอดคนดูเนี่ยทะลุล้านวิวนะฮะตอนที่คลิปเขาลงไปสักสิบชั่วโมงได้
เราตามหาผู้ชายคนนี้จนเจอนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คนนี้ฮะนี่เจ้าของคลิปนะ
คือชายคนนี้เนี่ยเขาชื่อนายจิตชัยพวังคามหรือว่าเจ้าของฉายากินสดกับมดแดง

คือเขาก็บอกว่าที่มาของการทำคลิปคลิปนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ไปศึกษาโลกโซเชียลนะครับศึกษามานาน
จนคิดว่าน่าจะเอาเรื่องการกินของคนทางแถบภาคอีสานมาเป็นคอนเทนต์หลัก
จะกินยังไงให้ต่างจากคนอีสานเคยกินมาก่อนหน้านี้
คนอีสานก็อาจจะมีเมนูดิบ แต่ไม่ได้ดิบขนาดนี้

คือนายจิตชัยเนี่ยเขาบอกกับเรานะครับบอกว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยชอบกินของดิบอยู่แล้ว
ก็เลยเอามาเป็นเนื้อหาในการสร้างคอนเทนต์
ซึ่งปกติทางภาคอีสานจะใช้มดแดงในการดับกลิ่นคาวเพิ่มรสเปรี้ยว
ก็เลยเอาไก่บ้านแบบดิบเป็นวัตถุดิบ

เอาไปทิ้มใส่ใส่รังมดแดง

ไม่ใช่มาถ่ายคลิปแล้วไปคายออกจากปากเขายืนยัน

ถามว่ากัดไหมกัดทั้งปากนั่นแหละ

แผลยังมีอยู่เลยที่มือนะครับ

คือช่วงแรกก็ยอมรับว่าโอ้โหก็ตื่นเต้น

ยอดคลิปตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่หลักล้านธรรมดานะฮะ

แล้วนะครับ ในเวลาไม่กี่สัปดาห์นะฮะ ค่ะ

มันก็มีคนดูมาเยอะ

สังคมด้วยนะครับเพราะ
หลายคนก็ไม่ชื่นชอบลักษณะการกินของเขาแบบนี้

นี่ตอนมดกัดนะฮะเนี่ยรอยมดกัดบอกยังมีอยู่เลยเนี่ย ค่ะ ปลาดุกจังสิ เขากินซุปกินป่นปลาดุกกินปิ้งปลาดุกกินนั่นนี่ ก็กินดิบ ค่ะ แล้วปลาดุกเขาจะกินจังได เป็นอย่างที่ต้องเลือกกินดิ ค่ะ อ่า อ้าวคนบ่กิน บาทที่ผมเฮ็ดไปผมหูอยู่เลย
เฟกต์กับร่างกายแบบใดมีพยาธิแบบใดทุกยี่ห้อชนิดแบบใดผมเข้าใจเบิด ผมรู้อยู่ ค่ะ
ครับ แล้วก็พูดถึงความเป็นห่วงของพี่น้อง แต่ว่าผมก็คิดว่าผมก็มีสติอยู่ว่าผมบ่แม่น ค่ะ

ความสุขสร้างคอนเทนต์ที่เฮ็ดให้มีความสุขในหนึ่งในนั้นหนึ่งในโลกใบนี้เท่านั้นนะครับ
ผมจะรักษาสุขภาพผมให้ดีที่สุด
ฝากช่องทางการติดตามผมนะครับ
อ่านี่ฮะนายจิตชัยหรือว่าหยกลูกหยี

เขาก็ฝากขอโทษด้วยที่ว่าการกินของเขาอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกว่าโอ้โหมัน
มันจะสร้างพฤติกรรมแบบผิดหรือเปล่า

คือวันนี้เขาก็อาจจะยังยัง
กินได้ของเขาอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ